ไปดูคดีที่จังหวัดสกลนครนะคะ มีวิวาทกันที่หน้าโรงเรียนค่ะ จนกระทั่งนำพาความตายมาให้
เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นกับเด็กชายวัย สิบสาม เขาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนแล้วไปบุกยิงอริวัย สิบแปด ปี
จนตายหน้าโรงเรียนเลยนะคะ สุดท้ายมือปืนแล้วก็กลุ่มพรรคพวกที่มีการก่อเหตุก็ถูกจับกุมเอาไว้ได้
จนมุมด้วยพยานหลักฐานต่างๆและท้ายที่สุดตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาหนักทำเอาหมดอนาคตเลยนะคะ
เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไงไปเจาะประเด็นจากรายงานค่ะ
นี่คือปฏิบัติการของตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครที่จับกลุ่มตัวเด็กชายเอวัยสิบสามกับพวกอีกสองคน
ไปค้นหาจุดฝังอาวุธปืนจุดสามแปดทูตมรณะ
หลังจากเอใช้อาวุธปืนยิงนายภูวดลหรือโอ๊คมิ่งวงวัยสิบแปดสิ้นใจตายอยู่หน้าโรงเรียน
ในอำเภอบาริชภูมิจังหวัดสกลนครช่วงค่ำวันที่ยี่สิบแปดมกราคม
คดีนี้ตำรวจใช้เวลาไม่นานก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ยกแก๊ง
ด้วยพยานหลักฐานที่มัดตัวทำให้เอกับพวกดิ้นไม่หลุด
พาไปดูจุดซุกซ่อนปืนที่ซุกไว้ใต้กอไผ่หลังบ้านพัก
หมู่ที่หกตำบลวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิพร้อมยอมรับสารภาพ
ว่าเป็นคนฆ่าเหยื่อด้วยน้ำมือตัวเอง
จากการขยายผลพฤติการคนร้าย
พบวันเกิดเหตุเด็กชายเอพาเพื่อนอีกสองคน

และสิบสี่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายไปคิดบัญชีแค้นกับเหยื่อ
โดยเอนั่งหลังสุดเป็นคนเหนียวไก่
ส่วนสาเหตุจูงใจคาดว่าเกิดจากความหึงหวงแฟนสาวจึงตัดสินใจลงมือ
โดยไม่ทันได้คำนึงถึงหัวอกของคนเป็นพ่อแม่ผู้สูญเสีย
ที่ได้แต่เศร้าเสียใจกับการจากไปของนายโอ๊คที่กำลังมีอนาคตและเป็นนักกีฬาโรงเรียน
ตำรวจจึงแจ้งสามข้อหาหนักฐานร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
พี่สาวของเด็กชายเอเปิดเผยถึงปุ่มหลังบอกแท้จริงแล้วเด็กทั้งสองฝ่ายเคยมีปัญหากัน
ยืนยันน้องชายถูกฝ่ายผู้ตายไล่ยิงมาจากในเมืองแล้วยังมาดักรอทำร้ายใช้มีดไล่ฟัน
ก่อนหน้านี้น้องเขาทั้งสองฝ่ายเคยมีเรื่องกันมาก่อน
ทะเลาะกัน น้องนั่นถูกไล่ยิงมาตั้งแต่วันเล็กใช่ไหม
น้องคนไหนครับน้องน้องน้องหนูเนี่ยเป็นคนยิงอ๋อ

อยู่บ้านนี้ แล้วเด็กพวกนั้นอยู่วาริส
เขาไล่น้องมาเพราะอายุสิบแปดปีแล้วก็เขามีรถเก่งมาเลย

จากไปของนายโอ๊คสร้างความเศร้าเสียใจให้กับญาติ
ศพถูกนำกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
สรายุทธ์นวลศรีทองลุงของผู้ตายออกมาแก้ข่าว
บอกที่ว่ากันว่าปูมหลังเรื่องนี้มาจากเรื่องปัญหาแฟนสาวเรื่องผู้หญิง

ความจริงคือโอ๊คถูกลุกหลง
เพื่อนเขามีปัญหากับคู่กรณี
ถูกคู่กรณีล้อมหลานชายไปช่วยจึงถูกยิง
ยืนยันโอ๊คไม่ใช่คู่กรณีโดยตรง
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เขาคือในกลุ่มของเขาอะ
ในเพื่อนเขาอะมีปัญหาอะไรทีเนี้ยเขาจะไปช่วย
ไป จะไปรับเพื่อนออกมา ครับ แต่ฝ่ายนู้นก็คือว่าเขายิง
กราดมาในกลุ่ม ครับยิงกราดมาในกลุ่มก็ อืมไป
มาก่อนครับ แต่อาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเขา
คดีนี้ตำรวจต้องดำเนินการอย่างรัดกลุ่มมีการเชิญนักสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำ
เพราะทุกคนล้วนเป็นเด็กและเยาวชนอีกทั้งเป็นคดีที่สร้างความเศร้าใจให้กับชาวบ้าน
เพราะทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุล้วนเป็นเยาวชนเป็นอนาคตของชาติ
ไม่น่าต้องมาพบจุดจบดับอนาคตตัวเองแบบนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน